คุณพ่อคุณแม่อีกรอบนึงค่ะ

เพราะว่านี่เป็นรอบที่สามแล้ว
กับข่าวดีก็คือได้เบบีคนที่สามแล้วจ้าล่าสุดเลยพี่
เนี่ยก็มาเล่าถึงที่มาของลูกคนที่สามว่า
จริงแล้วเนี่ยนะ ลูกคนที่สามเนี่ยเป็นพี่ของน้องปริมอีกทีนึงอะ
อ๋อ ฝากไข่ไว้อย่างเงี้ยป่ะ อธิบายให้ฟัง

เพราะว่าตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ
พี่มิ๊กเนี่ยพาพี่เบ้นไปใส่เบบีคนที่สาม
ที่ทั้งคู่ฝากไข่ด้วยการผสมไว้

เบบีคนที่สามนี้เป็นลูกชายสมใจคุณพ่อแล้วค่ะ

พี่สาวสองคนก็มีน้องชายมาแล้วนะคะ
ก็เลยชวนแฟนมาร่วมกัน
ตั้งชื่อค่ะตั้งชื่อให้ลูกชายคนที่สามนะคะ
แล้วก็จะมีการแจกรางวัลด้วย

ไปชมคลิปกันดูจ้า เพราะว่าเราไปตรวจมาแล้วว่าตอนนี้เราได้เป็นเด็ก
น้อยเป็นผู้ชายสมใจพ่อแหละ น้องเบบีอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ สิบห้า
นี้แล้วก็ฟุกได้ผู้ชาย
นี่กำลังคิดว่าการกลับเข้าไปในวงการนี้เป็นอะไรที่ลิบหลีมากเลยอะ

คนนี้ก็อยากจะให้มีปอปารอเรือเหมือนกัน

แล้วกัน อ่าได้ดิ ได้โอ้ได้เลย ได้ดิ

หรือว่าปูไปรดอง

ถึงแฟนเนาะช่วยอุดหนุนกิจการกันไปด้วยละกันปูไข่ดองอย่างที่บอกไปนี่แหละค่ะเพราะว่า
แหมเบบีคนที่สามแล้วก็ต้องช่วยกันหาเงินปั๊มเงินอย่างหนักอะจ้า
ค่ะนะคะครอบครัวนี้ว่าสุขสรรค์แล้วมาดูอีกครอบครัวหนึ่งดีกว่า

เดี๋ยวลองถาม หลายคนก็แบบอ้าวตอนนี้โควิดแล้วไปทำลูกทำไมบ้าหรือเปล่า หลายคนก็ทักบอกว่าอ๋อเปล่า

พอมีลูกสามคนแล้วต้องทำแล้วครับ อืมก็ปั๊มเงินต่อไป อืมค่ะนะคะ